ช่วงนี้นะคะมีการนำเสนอคลิปซึ่งเป็นลักษณะของงูเหลือมเนี่ย
เขาก็พยายามตั้งสตินะแต่ว่าเขาก็ร้องกรี๊ดไปตลอดทางมันกลัวค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายเขาก็เปิดไฟฉุกเฉิน
ขอไปจอดอยู่ด้านซ้ายแล้วไปเจอพี่รอปภใจดี

ทีมข่าวของเราอยากรู้จักว่าช่วงเวลานั้นรู้สึกอย่างไร

คือเธอยอมรับว่าคลิปที่โพสต์ไปตอนแรกเนี่ย
ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นเรื่องเป็นราวในโลกโซเชียลมีเดีย
ไม่ได้อยากจะให้โด่งดังอะไรคืออยากจะให้เพื่อนเจอ

คือเธออยากให้เพื่อนรู้เฉยว่าเธอไปเจออะไรมา

คือโพสต์ในเฟซบุ๊คแล้วเพื่อนก็จะเห็นเท่านั้นเอง
แต่เพื่อนสนใจและแชร์ต่อไป

ใช่ค่ะแล้วเธอก็เล่าให้เราฟังแบบนี้นะคะ
บอกเกิดขึ้นตีหนึ่งวันศุกร์ที่ผ่านมา

ตอนนั้นไปทำธุระอยู่แถวทองหล่อ
ช่วงที่ขับรถอยู่เนี่ยจังหวะที่จอดติดไฟแดง

ว่าทำไมรถจักรยานยนต์ที่จอดติดไฟแดงด้วยกันทั้งหมดเลย
เขาหันมาดูรถของเธอแล้วก็ชี้ไปที่หน้ารถ
เธอก็สงสัยนะแต่มันมองไม่เห็นไง
ก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรคงไม่มีอะไรมั้ง
สักพักพอออกตัวเท่านั้นแหละค่ะ
คนที่ออกตัวมาด้วยก็คืองูนะคะ
เลื้อยมาจากด้านซ้ายก่อนกระดึ๊บกระดึ๊บขึ้นมา
แล้วก็ผ่านกระจกหน้ารถของเธอ
เธอเห็นแบบนั้นเธอกรี๊ดลั่นเลยนะคะ
พยายามตั้งสติถามว่าโทรไปบอกใครไหม
ในช่วงที่เจองูเธอบอกโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง
โทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งก่อนเลยให้เข้ามาช่วย
แต่ หนึ่งเก้าหนึ่ง ตอบกลับมาว่า
โทรไปแจ้งอีกหน่วยงานหนึ่งได้ไหมคะ
บอกแบบนี้เธอก็เลยเอ้าหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ช่วย

หลบเข้าข้างทางพอดีพอดีนะคะ
ตรงนั้นเป็นโรงแรมพอดีก็เลยกดแตร
ให้พี่รอปภของโรงแรมเข้ามาช่วย
จับงูออกจากรถไปด้วย
คือตอนเธอบอกว่าตอนที่เห็นเนี่ย
วัดขนาดน่าจะเท่าแขนและยาวประมาณหนึ่งเมตร
น่ากลัวมากเลยคือมันตัวใหญ่นะ
แล้วก็มาเกิดขึ้นใจกลางกรุงเทพทองหล่อค่ะ

สรุปสุดท้ายพี่รอปภใจดีช่วยไว้นะคะ
ฟังเสียงคนที่เจองูเล่าให้ฟังอีกทีนึง
แต่ว่าเธอไม่ได้บอกทะเบียนตัวเองนะคะ
มอเตอร์ไซค์ชี้แหละว่าเอ่อ
คือเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเตือนเรา
เพราะว่าเขาชี้ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อน
แต่เราก็คิดว่าแบบคือเราไม่มีน้ำใจให้เขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่รถมันก็แบบไหลไปได้เรื่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
พอขับมาได้แบบแป๊บนึงก็เริ่มเห็นหัวงูอะค่ะ
ก็เลยเริ่มกรี๊ดแล้ว

แต่ว่าคิดว่าจังหวะนั้นน่าจะมีแต่คนที่เดิน
คือเท่าที่มองไปเหมือนพนักงานเลิกงานนะคะ

ก็ผู้หญิงคนเดียวอยู่ในรถ
แล้วก็รีบหาคนช่วย
แต่ระหว่างที่หาคนช่วย
คือเราก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบช่วยเราไหมอะนะ
เราก็โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกันหนึ่งเก้าหนึ่ง

แต่เหลือไปเห็นว่า
เริ่มมีเริ่มมีคนถือกระสอบ

รอให้ตรงนั้นช่วยเราดีกว่าน่าจะเร็วกว่า

ดไฟฉุกเฉินแล้วก็บีบแต่
ให้เขา มองที่ที่เราว่าเราแบบเจออะไรเกิดอะไรขึ้น

เขาก็แบบหยิบวอลโทรหาทีมรอปภข้างในเลย
ทีนี้เธอก็วิเคราะห์ถึงเรื่องของสาเหตุนะคะ
ค่อนข้างมั่นใจว่างูตัวนี้น่าจะเลื้อยออกมาจากท่อระบายน้ำ
เพราะว่าช่วงที่เธอขับรถตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงตีหนึ่งเนี่ยนะคะบางช่วงมีรถติดอยู่บ้าง
และถามว่ามันมาจากอาคารที่จอดรถตอนที่เธอจอดรถแล้วเข้าไปทำงานเป็นไปได้ไหม
บอกว่าไม่น่าเป็นไปได้นะเพราะว่าอาคารจอดรถมันมีหลายชั้น
ถ้างูจะเลื้อยมาตามอาคารเนี่ยก็น่าจะยากและเธอก็จอดตั้งแต่เก้าโมงจนห้าโมงเย็น
และขับรถห้าโมงเย็นเริ่มขับรถห้าโมงเย็นมันน่าจะออกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ทำไมมันออกมาตอนตีหนึ่งอะ ใช่ค่ะ น่าจะเห็นตั้งนานแล้ว
ส่วนประเด็นที่ใครหลายคนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะคะ
เกี่ยวกับทะเบียนรถเธอฝากมาบอกว่ารถคันที่งูเหลือม
มันเลื้อยขึ้นมาผ่านกระจกจนเธอต้องร้องกรี๊ด
มีคนบอกว่าเป็นห้าเก้าสองแปดอันนี้ในโลกโซเชียลเขาบอกว่าเป็นห้าเก้าสองแปดนะ
แต่เธอบอกว่าไม่ใช่เป็น๘๒

อันนี้เป็นข้อเท็จจริงเป็นทะเบียนรถของเธอนะ